ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กชายวัยสามขวบคนหนึ่งที่บุรีรำ
คือน้องเนี่ยถูกรถเก่งเนี่ยพุ่งชนนะฮะมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ชัดเจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
แต่ญาติของเด็กเนี่ยบอกว่าคนขับรถที่ชนเด็กจนสาหัสเนี่ยไม่รับผิดชอบอะไรเลย
แจ้งความไปแล้วคดีก็ไม่คืบ แต่อีกมุมนึงเนี่ยเราฟังความสองด้านนะฮะอีกมุมหนึ่งคนขับรถเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุสิบห้าปีเธอก็บอกว่า คือรับผิดชอบแล้วนะ
แต่จะให้รับผิดชอบแบบโอ้โหถึงขั้นแบบทุกสิ่งทุกอย่างตลอดชีวิตเลยหรือยังไร
นี่นะฮะ คือ
เป็นภาพจากกล้องที่หน้าบ้านเนี่ยจะเห็นถนนหน้าบ้าน
เดี๋ยวดูตอนต้นอีกสักครั้งหนึ่งจะเห็นน้องอายุสามขวบเด็กชายวัยสามขวบ
น้องวิ่งไปหน้าถนนนะฮะจังหวะนี้นะครับ

คนขับรถก็เปิดประตูลงมา นี่นะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบแปด เมษายนนะครับ ค่ะ
คนขับรถยนต์คันนี้เป็นหญิงสาวอายุยี่สิบห้าปีนะฮะ
เด็กชายที่ถูกชนเนี่ยคือน้องโดโดอายุสามขวบ
วิ่งเล่นเป็นลักษณะร้านขายของชำอะแล้ววิ่งพุ่งออกไปตรงถนนตรงนั้นนะครับ
น้องก็ติดอยู่ใต้ท้องรถนะครับบาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
อยู่ที่ประโคนชัยเนี่ยสามคืนแพทย์เย็บใบหน้าไปนะครับ
แล้วก็มีแผลที่แขนที่ศีรษะที่แถวช่องท้องหน้าท้องนะ
เพราะว่าตอนที่ไปติดอยู่ใต้ท้องรถเนี่ยน้องไปติดอยู่ตรงใต้เครื่องยนต์น่ะ นะฮะ ค่ะ
ก็ถูกความร้อนเครื่องยนต์เนี่ยแบบร้อนมันปวดแสบปวดร้อนไปหมด
มีแผลชะกันเต็มตัว ก็รักษาไปนี่ผ่านไปยี่สิบกว่าวันยี่สิบห้าวันได้แล้วนะครับ
อาการก็ยังไม่หายดีนี่คือสภาพของน้องนะฮะ น้องโดโด
ลุงของน้องโดโดนะครับบ้านอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ
จังหวัดบุรีรำเอาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดมาเปิดเผยมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
บอกขอความเป็นธรรมให้หลานชายด้วยคนขับรถคู่กรณีไม่รับผิดชอบอะไรเลย
ไปแจ้งความกับตำรวจสพเฉลิมพระเกียรติแล้วผ่านมาร่วมเดือนคดีก็ไม่คืบหน้า
อันนี้มุมของญาติเด็กนะฮะ ตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงวันนี้
ลุงบอกว่าคนขับรถยนต์คู่กรณีไม่เคยมาเยี่ยมหลานเลย
ญาติก็ร้อนใจกันว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะมันผ่านมายี่สิบกว่าวันแล้ว

ไม่ใช่รถส่วนตัวเขาเป็นรถที่ยืมมา แล้วเจ้าของรถก็ไม่ไม่นั่นเลยไม่ไม่มามาถามข่าวถามอะไรเลยครับ คือก็อยากจะเรียกร้องไอ้คนที่คู่กรณีที่ชนชนเด็กนะครับ ชนหลานอะให้เขามาดูแลเยียวยาไอ้ช่วงรักษานี้ด้วยครับ ทีนี้เขาไม่มาเลยครับเขาทำเป็นเงียบเลย ผ่านเขาก็ผ่านนะครับ ขับรถเขาก็ขับรถผ่านแต่เขาไม่เคยมาเลย ทีนี้เราก็ไปฟัง
คนขับบ้าง ที่ญาติของเด็กบอกไม่รับผิดชอบไม่มาเยี่ยมไม่มาดูแลอะไรเลย คนขับรถยนต์นี่ฮะท่านผู้ชมครับชื่อนางสาวสุพินเกตขาวอายุยี่สิบห้าปีเธอบอกว่าเธอขอชี้แจงหน่อยขอชี้แจงข้อเท็จจริงหน่อย วันเกิดเหตุเนี่ยเธอบอกเธอขับรถมาตามถนนในหมู่บ้าน ไม่ได้ค่ะ ขับเร็วด้วยเพราะเพิ่งขับรถเป็นได้ไม่นาน มาถึงจุดเกิดเหตุในภาพใน
กล้องวงจรปิดเนี่ย เห็นเด็กก็คือเด็กเนี่ยวิ่งมาตัดหน้ารถอย่างกระทันหันละยอมรับว่าเบรกไม่ทันจริงๆเพราะมันกระชั้นชิดมาก ก็เลยพุ่งชนเด็กเข้าไปนะฮะ แล้วก็เนี่ยฮะก็มีการลากเด็กไปก็หยุดรถตอนนั้นพอจอดรถลงมาเนี่ยก็บอกให้ญาติเด็ก รีบนำตัวเด็กขึ้นรถแล้วก็ขับไปส่งโรงพยาบาล หลังจากนั้นเธอก็เอาเงินในกระเป๋าที่มีเนี่ยให้ยายของเด็กไป หนึ่งพัน บาทเพื่อเป็นค่า
เทรดไปเลยนะตั้งแต่วันนั้นจนกลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวจะจ่ายค่ารักษาให้เธอบอกเธอก็จ่ายไปรวมห้องพิเศษอะไรด้วยเนี่ยเธอจ่ายไป๖๕๐๐บาทค่ะโดยไม่รอประกันรถยนต์มาจัดการเธอบอกเธอจ่ายให้เลยตลอดเวลาที่อยู่รองพยาบาลเธอยืนยันว่าเธอไปเยี่ยมทุกวันนะแต่ช่วงกลับมาบ้านเนี่ยได้ไปเยี่ยมเพียงวันเดี

ตุผล ก็เลย ติดต่อไปยังร้อยเวรเจ้าของคดี และได้รับคำตอบกลับมาว่าเดี๋ยวยังไงเรื่องนี้รอให้เด็กเนี่ยหายดีก่อน แล้วให้แพทย์เนี่ยประเมินอาการของเด็กอีกครั้ง แล้วเดี๋ยวจะเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาเจรจากัน แต่ญาติของเด็กยังไงก็ไม่ยอม นะ เธอก็เลยบอกว่าเธอก็อยากร้องขกันแต่ว่า ประกันเขาก็บอกว่า ใช่คือ ก็เข้าไปเยี่ยมน้อง ทุกอย่างนะ แต่อาจจะ แบบก็จ่ายเอง อความเป็นธรรมเหมือนกันเพราะเธอคิดว่าเธอก็ไม่ได้หลบหนี เธอก็พยายามดูแลอย่างเต็มที่แล้ว ค่ะ บอกว่าเอาที่เขาสะดวกเอาที่เขาสบาย อยากให้ความเป็นธรรม
คือผู้ปกครองไม่ดูแลแล้วดิฉันขับรถตามถนนนะคะแล้วดิฉันก็ขับไม่ได้เร็วมากแล้วถ้าเกิดว่าเร็วน้องจะเป็นยังไงมั่งคะดิฉันก็อยากให้เป็นความเป็นธรรมคือถามว่าหัดขับไหมหนูก็ขับได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วคือมันแข็งแล้วอะค่ะคือหนูก็ขับไปไหนมาไหนตลอดคือแบบว่าจะไม่ให้หนูขับเลยมันก็

ดูว่าอาการต่อเนื่องของเขาเนี่ยเขาจะเป็นอะไรนับจากนี้บ้าง